จังหวัดภูเก็ตและฝ่ายความมั่นคงกำลังเร่งติดตามตัวชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง
พร้อมกับภรรยาคนไทยและคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องมาดำเนินคดีนะครับ
หลังจากที่ชายชาวต่างชาติคนนี้ไปสร้างบ้านพักไว้กลางทะเลอันดามัน
หวังจะตั้งตัวเป็นรัฐอิสระนะครับซึ่งเรื่องนี้ถือว่าผิดกฎหมายของไทย
มีโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตติดตามจากรายงานครับ
หลังเกิดข้อถกเถียงการก่อสร้างบ้านทรงแปดเหลี่ยมลอยน้ำ
ในทะเลอันดามันห่างจากเกาะราชาตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตประมาณ สิบสอง ไมล์ทะเล
ของนายแชทชาวอเมริกันและนางสุปรานีเทพเดชภรรยาชาวไทย
ที่สร้างตามแนวทาง ซีสเตท เป้าหมายเป็นอิสระนอกเขตการปกครองของประเทศใดๆ
และยังมีการโฆษณาเชิญชวนให้มาซื้อที่พักอาศัย โดยเขาประกาศความสำเร็จก่อสร้างเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทางการไทยได้เข้าตรวจสอบบ้านหลังนี้เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา โดยไม่พบสองสามีภรรยาพักอาศัย
อยู่จึงเร่งหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องข้อกฎหมาย
หลังพบว่าก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต และอาจกระทบต่อความ มั่นค ง But I know I will see.
ปลูกสร้างดังกล่าวในเขตน่านน้ำเป็นอำนาจของกองทัพเรือภาคที่สาม
โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขตสาม
ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ติดตั้งที่สพวิชิต
หลังไม่พบการขออนุญาตและยังส่งผลต่อการเดินเรือด้วย
ขณะที่โรงงานที่ก่อสร้างบ้านหลังดังกล่าวอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลไม้ขาว
อำเภอทะลาง ซึ่งเป็นอู่ต่อเรือ ก็ไม่มีการขออนุญาตเปิดกิจการเช่นกัน
จึงจะสั่งปิดการดำเนินการ
เจ้าหน้าที่ไทยเร่งรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
กระทั่งวันนี้นายสุพศรอดเรืองณหนองคาย
รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเผยว่า
การก่อสร้างบ้านลอยน้ำเจ้าปัญหาเป็นการกระทำผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า
เนื่องจากพื้นที่อาณาเขตประเทศไทย
บางส่วนถูกรบกวนสิทธิ์จากกลุ่มคนดังกล่าว

หลังเชื่อว่าไม่สามารถทำได้เพียงลำพัง
ส่วนการเอาผิดประเด็นอื่นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
รวมไปถึงจะขยายผลไปยังผู้ให้การสนับสนุน

ยืนยันทางการไทยสามารถดำเนินคดี

มีการกระทำผิดแล้วเนื่องจากมีการประกาศ
เชิญชวนให้ผู้ที่สนใจแนวทางเดียวกัน

จนมีผู้สนใจถึง สิบสี่ ราย
หลังนายแชทและภรรยาถูกตรวจสอบ

และพยายามใช้ช่องทางโซเชียลมีเดีย

ว่าเขาและภรรยาถูกเจ้าหน้าที่ไทยติดตามตัว
หวั่นจะไม่ปลอดภัยและขอลีภัย
อย่างไรก็ตามทางการไทยพร้อมชี้แจงข้อมูลทั้งหมด

มีอำนาจในการดำเนินการตามกฎหมาย

เนื่องจากการกระทำของเขากระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
ตามพรบคนเข้าเมืองมาตราสิบสอง

นี้เชื่อว่าในแชทและภรรยาชาวไทย

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน